ดูตรวจสอบสภาพอากาศกันบ้างนะคะก็คือในบริเวณอ่าวไทยตอนบน
ห่างจากฝั่งประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีหย่อมความกดอากาศต่ำ
ทำให้สองจังหวัดบริเวณนั้นที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษตั้งแต่เมื่อวานนี้
และเป็นต้นไปนะคะในทุกด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับมือคลื่นลมแรง
แล้วก็น้ำท่วมฉับพลันเพราะว่าฝนน่าจะตกหนักนะคะก็คือประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดชุมพร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตอนนี้ลงพื้นที่ไปแล้วนะคะประจำสองจังหวัดแล้วนะคะ
มาดูพื้นที่แรกกันก่อนเลยนะคะที่ประจวบคีรีขันธ์ฝนตกหนักตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะ
ยังตกอยู่เลยนะคะและส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันก็คือนักเรียนที่ไปโรงเรียน
คนที่จะไปทำงานตอนนี้ใช้ชีวิตท่ามกลางสายฝนนะคะ
ตรวจสอบบรรยากาศล่าสุดค่ะจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาจากพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เชิญค่ะ ชาวบ้าน ที่อำเภอบางสะพานยังคงใช้ชีวิตประจำวันตามปกตินะครับ พวกเขาไม่ได้ตื่นตระหนกกับสถานการณ์ฝนที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดครับ โดยขณะที่เวลานี้เองนั้นปริมาณเม็ดฝนก็เริ่มที่จะเบาบางลงมากแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศ
สดๆกันนะครับว่าฝนที่ตก ในเวลานี้ครับเกิดขึ้นมาตั้งแต่เวลาตีหนึ่งตีหนึ่งของเมื่อคืนครับที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักพร้อมลมกระโชกแรงมากครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเวลานี้เองแม้ว่าจะยังมีฝนตกอยู่แต่ปริมาณเม็ดฝนก็เบาบางลงไปมากแล้วครับ
โดยไม่มีลมกระโชกแรงแต่อย่างใดซึ่งจากการพูดคุยกับคนในพื้นที่ส่วนใหญ่นั้น
พวกเขายังไม่ได้กังวลกับฝนที่ตกลงมานะครับเพราะกรณีนี้
กรณีที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมเวลานี้ครับเหลือเพียงกรณีเดียว
คือมีฝนตกลงมาอย่างหนักและต้องตกต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อย สามถึงสี่ วันครับ
ถึงในพื้นที่ถึงจะมีโอกาสเสี่ยงกับน้ำท่วมได้ครับ
ซึ่งจุดที่เรารายงานสดกันอยู่เวลานี้คือโรงพยาบาลบางสะพานนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่เคยต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วม
เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาที่มีน้ำท่วมขังสูงกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรครับ
แต่ก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศตอนนี้นั้น
ยังคงมีประชาชนเดินทางมาขอรับบริการทางการแพทย์ตามปกติครับ
แต่มีจุดที่น่าสนใจอยู่จุดหนึ่ง
คือบริเวณพื้นของ ของโรงพยาบาลนะครับมีน้ำเอ่อนองเล็กน้อย
ซึ่งเท่าที่เราสอบถามกับเจ้าหน้าที่นั้นไม่ได้เกิดจากน้ำท่วมนะครับ
แต่ว่าเป็นการพังชำรุดของฝ้าเพดานเท่านั้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยังอยู่ระหว่างการปรับปรุงพื้นที่ให้กลับเป็นปกติอยู่ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพาน
ท่านก็บอกว่าปีนี้เองได้มีเตรียมแผนรับมือสถานการณ์น้ำท่วมไว้เป็นอย่างดีครับ
ซึ่งมีอย่างน้อยก็มีแผนอพยพคนไข้ถึงสามระดับด้วยกัน
โดยแบ่งเป็นระดับแรกนั้นทันทีที่น้ำขึ้นสูงถึงสี่เมตรในแม่น้ำลำคลอง
ก็จะแจ้งเตือนระดับที่หนึ่งให้มีการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ทางการแพทย์
สิ่งของไม่จำเป็นนะครับเพื่อเคลื่อนย้ายขึ้นสู่พื้นที่สูง
และสำรวจและแบ่งคนไข้ในโรงพยาบาลเป็นกลุ่มครับ
ส่วนการแจ้งเตือนในระดับที่สองนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อระดับน้ำเข้าสู่ในจุดวิกฤตที่สูงมากกว่าสี่เมตร
ก็จะทำให้การก็จะทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับ
เพื่อเคลื่อนย้ายไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงครับ
ซึ่งเบื้องต้นนั้นก็ได้ทำการประสานงานไว้กับโรงพยาบาลประจวบคิริขันธ์และโรงพยาบาลหัวหินครับ
ส่วนจุดสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นจุดที่ถือว่าเป็นจุดวิกฤตที่สุด

กรณีที่คนไข้นั้นไม่สมัครใจที่จะเดินทาง
ซึ่งตรงนั้นเองก็ทางโรงพยาบาลยังสามารถให้บริการทางการแพทย์ได้ที่อาคารหกชั้นนะครับ
เนื่องจากว่าปีนี้ได้ทำการเคลื่อนย้าย ระบบสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือน้ำปลาปลา
นั้นขึ้นอยู่ขึ้นที่สูงจะทำให้สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ
ซึ่งภาพรวมส่วนใหญ่ตอนนี้ถึงแม้ว่าชาวบ้านจะยังไม่กังวลกับสถานการณ์ฝนที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่เพื่อความไม่ประมาทนั้นยังขอให้คนในพื้นที่ยังต้องติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาต่อไปก่อนนะครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ